เชิญค่ะลูกค้าต่อแถวได้เลยนะคะวันนี้เราราคาราคาพิเศษเลยกิโลละสองร้อยบาท
มันขายดีจริงค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้หลายคนสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้นทานสมุนไพรพืชผักที่มีประโยชน์แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
เพื่อที่จะต่อสู้กับโควิดเช่นกันค่ะนอกจากเรื่องของโรคภัยต้องต่อสู้แล้ว
สภาพอากาศเราก็ต้องเตรียมรับมือกันด้วยค่ะวันนี้พื้นที่ไหนฝนตกกันบ้าง
เปิดมาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะคะช่วงนี้ก็ยังคงมีเมฆปกคลุมประเทศไทย
ทั้งบริเวณตอนบนแล้วก็บริเวณภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากโมเดลที่ทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
ก็จะมีทั้งแผนที่อากาศแล้วก็โมเดลกลุ่มเมฆฝนนะคะ
มาดูแผนที่อากาศกันก่อนค่ะจะมีร่องฝนคือเส้นสีแดงเส้นคู่พาดผ่านทาง
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกฝนตกหนาแน่นและฝนตกสะสมค่ะ
จะทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบน
และสิ่งที่ตามมาคือน้ำก็จะไหลหลากจากตอนบนลงมาตอนล่างของประเทศไทยค่ะ
มาขยายภาพดูเรื่องของกลุ่มเมฆกันบ้างค่ะ
วินดี้ให้ภาพจำลองกลุ่มเมฆปกคลุมในหลายจุดเลยนะคะ

ถ้าช่วงเวลาไหนที่มีฝนตกหนาแน่นก็จะมีกลุ่มเมฆปกคลุมแบบนี้
เป็นสีขาวสีที่เป็นออกลักษณะฟ้าแบบนี้
ยิ่งถ้าฟ้าเขียวเท่าไหร่ก็คือบริเวณนั้นฝนตกมากขึ้นนะคะ
แล้วก็จะสังเกตว่าภาคตะวันออกแถบจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
รวมถึงภาคเหนือแนวตะวันตกของประเทศไล่ลงไปจนถึงภาคใต้
แถบจังหวัดระนองพังงานั้นมีฝนตกชุก
แต่ถ้าหากจะดูฝนให้ชัดเจนมากขึ้นดูโมเดลนี้นะคะ
สีฟ้าฟ้าคือฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางครึ้มปล่อย
หากว่าเป็นสีเหลืองสีเขียวคือฝนตกเริ่มหนักมากขึ้น
ปัดน้ำฝนเบอร์สองเบอร์สามเลยนะคะ
ช่วงไหนพื้นที่ใดบ้างดูจากโมเดลนี้จะเห็นว่าภาคตะวันออก
ก็จะมีฝนตกแทบจะทุกจังหวัด
นองชุมพรสุราชธานีก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานก็จะมีตกประปราย
พื้นที่เจ้าประจำก็คือพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
และตากก็ยังคงได้รับฝนอย่างต่อเนื่อง
กรมชลประธานก็เตือนนะคะว่าให้เตรียมรับมือกันให้ดี
ส่วนคลื่นอันดามันค่ะสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือ
เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งกันก่อน
ไหนพูดถึงเรื่องของฝนแล้วค่ะเราไปดูผลกระทบกันหน่อย
แม่น้ำเมยตอนนี้ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือประชาชนและผู้ที่อยู่อาศัยนั้นต้องเฝ้าระมัดระวัง
เรียกว่าระดับน้ำอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะเพิ่มสูงขึ้นอีกหนึ่งเมตร
ตอนนี้ก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมสองฝั่งประเทศแล้วนะคะทำให้ระดับน้ำวัดได้สองเมตร
ล่าสุดปริมาณน้ำยังคงขยายวงกว้างท่วมไปอีกหลายอำเภอตามแนวชายแดนค่ะ
ทหารและอาสากู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของออกจากบ้าน
ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยบางหลังเนี่ยน้ำท่วมมิดหลังคาเลยนะคะ
ขณะที่ทางจังหวัดเองก็ออกประกาศเตือนให้ทุกอำเภอ
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะฝนตกลงมาตลอดทั้งวัน
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเอ่อท่วมถนนบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำห้วยอู่ล่อง
ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิค่ะ
ประชาชนบอกว่าสัญจรลำบากขณะเดียวกันในลำห้วยเองก็ยังพบกระแสน้ำป่าสีแดงขุ่น
ไหลเชี่ยวกรากล้นทะลักเต็มลำห้วยด้วยนะคะ
ก็ต้องเตือนกันแบบนี้แหละค่ะว่าในช่วงนี้จะพบกับสภาพอากาศลักษณะแบบนี้
ฝนยังคงตกต่อเนื่องแล้วก็ยังดูไม่มีทีท่าจะลดน้อยถอยลงนะคะ
โดยเฉพาะสิงหาคมกันยายนก็จะมีฝนมาอีกมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือขนข้าวขนของ
กระเป๋าอบพยพเอาไว้รอเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์นะคะ
ส่วนเรื่องของสมุนไพรหาซื้อกันได้หรือถ้าปลูกได้ก็จะได้ไม่ต้องมาซื้อกันแบบนี้
ดิฉันเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนได้กินล่ะค่ะเอาเป็นว่าดูลูกค้าก่อนแล้วกันคุณผู้ชมยังไงดูแลสุขภาพให้แข็งแรง
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าค่อยต่อแถวนะคะปลูกปลูกไว้เยอะเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ